แต่อีกหนึ่งเรื่องที่เราอยากจะเตือนภัยแล้วกันเนาะคุณผู้ชม
อันนี้ต้องตั้งใจฟังนะเพราะว่าหมอแหลปแพนด้าเนี่ยออกมาโพสต์เตือนเลยว่า
อย่าไปรับพัสดุที่เรียกยอดเก็บเงินปลายทางห้าร้อยยี่สิบเก้าบาทเด็ดขาด
เพราะนี่เป็นวิธีของมิจฉาชีพ
เขาจะหลอกว่าคุณได้ของมาจากต่างประเทศในราคาเกือบสองพัน
แต่คุณไม่ต้องจ่ายคุณเสียแค่ค่าส่งห้าร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้น
แต่เป็นแผนของมิจฉาชีพค่ะ

ถ้าใครได้รับพัสดุที่เรียกเก็บเงินปลายทางยอดห้าร้อยยี่สิบเก้าบาท
แล้วมีกระดาษเขียนข้อความว่า
เนื่องในโอกาสปีที่ ยี่สิบ ของการก่อตั้งบริษัท
จึงมีของขวัญสุดพิเศษสำหรับลูกค้าผู้โชคดีห้าคน
เป็นชุดอุปกรณ์เครื่องสำอางดูแลผิวมูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
มีครีมกันแดดพรีเมียมแล้วก็แผ่นมาร์คหน้าทำจากรกแกะอีกสองแผ่น
เป็นแบรนด์ที่มีความน่าเชื่อถือระดับโลกและมีเซเลปคนดังใช้อย่างมาก
เมื่อได้รับสินค้าแล้วให้ชำระค่าขนส่งจากต่างประเทศเพียงแค่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ไม่ต้องเสียค่าสินค้าสักบาทเดียว

ใช่เขาบอกว่าถ้าเห็นแบบนี้คุณอย่าไปเซ็นรับนะ
เพราะว่าตอนนี้แก๊งนี้ระบาดหนักมากเลย
คุณอาจจะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพที่เขามาหลอกเอาเงินค่าส่งสินค้าก็ได้
ระวังให้ดีดีไม่ดีนะแกะออกมาไม่มีของ
อย่าไปเห็นแก่ว่าเงินนิดเดียวไม่กี่ร้อย

มูลค่าที่มันดูแล้วเยอะขนาดนั้น
ใช่ค่ะคือมันไม่มีใครอยากจะให้ของเราฟรี

คือ ถ้าเกิดเอาเป็นว่าเป็นพัสดุที่เราไม่ได้เป็นคนสั่ง

แล้วให้ชำระปลายทางหรือโทรมาให้โอน
ไม่ต้องจ่ายนะคะคืนได้คืนเลย
จริงครับต้องรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ

นะมิจฉาชีพคือมาหลากหลายรูปแบบแล้วมาใหม่ตลอดเลย